ทราบกันดีค่ะว่าพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมเนี่ยก็จะมีศิลปินชื่อดังหลายคนนะคะ
สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาขึ้นร้องเพลงซึ่งเป็นบทเพลงพิเศษที่คุณแตงโมชื่นชอบทั้งนั้นเลยนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความหมายของแต่ละบทเพลงในพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดากันค่ะ
บทเพลงที่นำมาร้องในพิธีไว้อาลัยให้กับนักแสดงสาวแตงโมพัทรธิดา

ถือเป็นส่วนสำคัญในพิธีการในวันนี้เลยนะคะ
ซึ่งบทเพลงพิเศษเหล่านี้ถือเป็นเพลงที่เธอชื่นชอบ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามความหมายของบทเพลงเหล่านี้
เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับสาวแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
บทเพลงรักวิเศษถูกนำมาร้องในพิธีไว้อาลัย
ให้กับนักแสดงสาวแตงโมนิดาในคืนแรกของงาน
ซึ่งบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่ตัวเธอชื่นชอบ
และมักจะเลือกเพลงนี้ขึ้นมาร้องในวันอังคาร
ซึ่งเป็นวันที่เธอนัดพบปากกับกลุ่มเพื่อน
นับถือศาสนาคริสต์แทบจะทุกครั้ง
ซึ่งนักร้องสาวโบสุรัตนาวีหรือโบทีเค
เผยความรู้สึกที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของผู้ร่วมร้องเพลงนี้
เพื่อไว้อาลัยให้กับดาราสาวรุ่นน้องว่า
บทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่มีความหมายลึกซึ้ง
พูดแทนความรู้สึกที่มีต่อพระเจ้า
ว่าท้ายที่สุดไม่มีความรักไหนยิ่งใหญ่กว่ารักที่พระเจ้ามอบให้
ซึ่งการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร้องเพลง

ตัวเธอหวังว่าแตงโมน่าจะรับรู้
และเชื่อว่าตอนนี้แตงโมได้อยู่ในอ้อมกอดพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว
เพลงนมัสการในในโบสถ์เนี่ยมีทั้งความหวังมีทั้งกำลังใจ
แบบมันเต็มไปด้วยความรักอะค่ะมันก็เลยมันก็เลยสัมผัสแต่ต้องจิตใจอยู่แล้ว
พอเราได้ร้องเพลงที่เราชอบอีกครั้งหนึ่ง
ในงานที่ มีคนที่เรารักจากไป
มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างมากนะคะสำหรับโบค่ะ
แล้วโบก็ได้เห็นเรื่องราวของแตงโมมากขึ้น

มันยิ่งมันยิ่งสัมผัสแต่ต้องจิตใจเราว่าแบบ
พระเจ้ารักเขาเขาจะไปอยู่กับพระเจ้าจริง

พี่ปูอัญชลี แอนนันทนา และโรสศิรินทิพย์
ก็ได้พูดถึงความรู้สึกในการร่วมถ่ายทอด

ว่าบทเพลงทุกเพลงมีความหมายที่ลึกซึ้ง

ตามความเชื่อของศาสนาคริสต์แล้ว

ให้กับคนที่ยังอยู่ให้อยู่ได้ด้วยความหวัง
เพลงที่เลือกมาเป็นเพลงที่โมชอบ
เป็นเพลงที่โมใช้เวลาที่มีความทุกข์

เพื่อให้คนที่อยู่ได้มีความอุ่นใจ
ว่าโมไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ดับศูนย์ไป
โมอยู่ที่อยู่กับพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว

เชื่อว่าบทเพลงที่มีความหมายเหล่านี้

และหวังว่าในตอนนี้เธอคงจะได้อยู่ในอ้อมกอดพระเจ้า

ภัทรวดีสันไทยพรรายงาน
ในงานพิธีไว้อะไรของคุณแตงโมนะคะ
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นทั้งเรื่องราวความหมายเกี่ยวกับดอกไม้
แต่ละชนิดนะคะที่ถูกประดับประดาเอาไว้

ที่ถูกขับร้องออกมาจากเพื่อนศิลปินที่รักแตงโมทั้งนั้นเลย
ในงานวันนั้นนะคะนอกจากบรรยากาศจะสวยงามแล้วนะคะ
ก็ยังมีคนที่รักคุณแตงโมเต็มงานไปหมดเลยนะคะ
ก็มีแต่คนคิดถึงคุณแตงโมนะคะ